มาเตือนภัยกันหน่อยนะคะชาวโคราชระวังพวกคนขับ
เป็นแก๊งตบทรัพย์คือจะขับรถเบียดนะคะ
แล้วก็พยายามจะตบทรัพย์โดยเขาเลือกด้วยนะ
เขาจะเลือกรถที่ดูทรงแล้วน่าจะเก่า
ไม่มีประกันแบบนี้แหละเป็นเหยื่อชั้นดี
เลยนะคะต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาก็เอาคลิปมา
โพสต์นะคะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถค่ะบอกว่าเนี่ยให้ระวังแก๊งตบทรัพย์เหล่านี้
กันให้ดีนะคะเขาบอกว่าน่าจะเป็นแก๊งตบทรัพย
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ สิงหาคม เวลาประมาณ ห้าโมงสี่สิบห้า นาที
ช่วงเย็นออกจากไฟแดงโชคชัยยูเทิร์นแรกมุ่งหน้า
หนองบุญมากนะคะ ผู้บันทึกเหตุการณ์บอกว่าระหว่างที่กำลังขับรถกลับที่พักนี่นะ
เขาขับอยู่บนถนนหมายเลข ยี่สิบสี่ โชคชัยเดชอุดม ออกมาจากแยกสัญญาณไฟจราจ
ได้แค่สองกิโลเมตรเองอะค่ะก็สังเกตเห็นรถเก๋งสีดำที่ขี่อยู่เลนซ้าย
ชะลอรถจนทำให้กระบะที่ขี่ตามหลังมาเนี่ยนะคะ
ต้องเปิดไฟเลี้ยวเพื่อแซงขวาขึ้นหน้าไปอืมทีนี้เนี่ยจังหวะที่กระบะเริ่มเบี่ยงออกมา
มันดันมีรถเก๋งอีกคันนึงค่ะเร่งเครื่องบีบแตรให้กระบะเนี่ยหลบไป
หลังจากนั้นจังหวะที่กระบะเบี่ยงหลบรถเก๋งเนี่ยนะคะรถคันสีดำที่วิ่งอยู่ด้านซ้ายก็รีบเร่งเครื่องมาเหมือนกัน
คราวนี้เร่งเบียดจนเฉียวชนกับกระบะเลยพอชนกันปุ๊บรถคันสีขาว
คันแรกที่ตอนแรกเร่งเบียดมาเนี่ยนะคะเขาก็ หลบหนีไป
พอมองกระจกหลังดูก็เห็นว่ากระบะยังคงขับมาเรื่อยแล้วก็มีรถเก๋งพยายามบีบแตร
แล้วก็เปิดไฟไล่ตามเพื่อให้กระบะจอด จังหวะนั้นคนโพสต์เนี่ยไม่ได้สามารถจอดให้การช่วยเหลือได้
เพราะว่ามีรถตามหลังมาหลายคันก็เลยต้องเร่งเครื่องตามรถสีขาวไปนะคะ
จนไปเจอว่าเนี่ยเออจนไปเจอว่าเก๋งสีขาวเนี่ยนะไปจอดดักรออยู่ข้างหน้า
อะดูเหตุการณ์เนี่ยคุณผู้ชมกระบะสีเขียวเนี่ยคือเหยื่อนะ
ไกลจากจุดเกิดเหตุดูทรงแล้วเหมือนมากันเป็นขบวนการนะคะ
เหมือนแก๊งตบทรัพย์เลยซึ่งหลังจากโพสต์คลิปนี้ไปเขาบอกว่า
มีหลายคนเคยเจอค่ะแก๊งนี้เลย
เขาบอกว่าก่อเหตุในพื้นที่เป็นประจำ
เพราะฉะนั้นขอเตือนชาวโคราชเลยนะคะ
ใครที่ขับขี่รถรุ่นเก่าเนี่ย
ต้องระวังด้วยเพราะส่วนใหญ่รถเก่าจะไม่ค่อยมีประกันกัน

ฝากตำรวจช่วยกันกวดขันจับกลุ่มด้วย
น่าจะเห็นทะเบียนเห็นอะไรกันชัดอยู่นะคะ